งานบวชงานนี้เขาบอกว่าเป็นงานบวชงานช้าง

มานำขบวนหน้านาคกว่าสิบเชือกเลยจ้า
ยิ่งใหญ่อลังการจริง
ความอลังการงานช้างแบบนี้นะคะ
คือโครงการอุปสมบทถวาย

เทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

วันคล้ายวันพระราชสมภพ

วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ

ที่สนใจเข้าร่วมกว่า สองร้อยแปด คนเลยนะคะ

นำขบวนแห่นาคไปรอบเมือง

ป่าอาศิรวาสเกาะเกิ้งข้ามสะพานไม้ข้ามแม่น้ำชีเพื่อที่จะนำนาคไปบวชเป็นสามเณร
ก่อนที่จะแยกย้ายไปอุปสมบท

เป็นทางยาวที่สวยงามมากเลยนะน้องใบตอง
มองภาพก็คือเดินข้ามสะพานไม้

ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีนะคะที่สร้างกุศล
แล้วก็ได้ผลบุญพร้อมกับความอลังการไง

งานนี้พวกเราก็ขอร่วมเอ่อ

ไม่ใช่ร่วมอนุโมทนาบุญสิครับ
ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ

เป็นที่มาของคำว่าสะพานบุญอย่างแท้จริงนะน้องนิวนาวนะ

เรื่องของกุศลดีกิจกรรมดีนะคะ